แต่ว่าอีกประเด็นนึงที่วันนี้มีการพูดถึงกัน
ก็คือการให้สัมภาษณ์ของรองผู้บัญชาการตำรวจ
ภูทรภาคหนึ่งที่ได้ไปให้สัมภาษณ์กับรายการรายการหนึ่ง

ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์
ก็คือเรื่องของการใช้สารเสพติดบนเรือ
ซึ่งข้อมูลบอกว่า
คนที่อยู่บนเรือสปีดโบ๊ทวันเกิดเหตุยอมรับกับตำรวจว่าใช้จริงนะคะ
แต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าเป็นใครนะคะ
นี่แหละค่ะเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะคะ
ทีมข่าวของเราได้โทรศัพท์สอบถาม
ไปยังพลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
ก็ได้ให้ข้อมูลแบบนี้ค่ะว่า
เรื่องนั้นเป็นการสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์ผ่านรายการทีวีช่องหนึ่ง
ซึ่งตนเองก็ได้อธิบายกระบวนการตรวจสอบ
และท่านยืนยันบอกว่าไม่ได้พูดว่าพยานปากเอก
อยู่บนเรือสปีดโบสต์สองในห้าคนใช้สารเสพติด
แต่ว่าเป็นการตั้งคำถามและสรุปประเด็นจากผู้ดำเนินรายการเอง
แล้วก็บอกว่าการดื่มบนเรือนั้นมีอยู่แล้ว
แต่จะดื่มมากดื่มน้อยอยู่ที่ผลการตรวจสอบ
แต่มีคนให้การว่าดื่มสุราบนเรือค่ะ
ไม่ไม่มีการให้สัมภาษณ์ว่าไม่มีการให้การว่าใช้สารเสพติดทุกคนไม่มีครับไม่ยืนยันว่าไม่มีครับ แต่ว่าให้การว่าดื่มสุรามีครับเพราะว่าในในสำนวนผู้ต้องหายังไม่ให้การเลยเลย พี่ดนัยเขาสรุปเองใช่ไหมครับ
ใช่เขาสรุปเอง อ๋อคือยังไม่มีประเด็นนี้ ไอ้การดื่มมันมีอยู่แล้วบอกว่าดื่มมันมีทุกคนดื่ม บอกว่าดื่มดื่มมากดื่มน้อยก็แล้วแต่ เพราะตอนนี้ ครับ
เพราะตอนนี้ในโซเชียลเขาแชร์กันเยอะเลยครับ
ว่าว่าตำรวจสรุปแล้วว่าแบบ

สรุปท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้พูดประเด็นนี้นะคะ
ส่วนประเด็นการเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมของนายแซนเมื่อคืนนี้ค่ะ
ก็ยังคงให้การสอดคล้องกับคำให้การครั้งที่สองและสาม
ซึ่งการสอบปากคำในครั้งนี้ตำรวจนำข้อมูลที่ได้เพิ่มเติมถามพยาน
เพื่อให้ดูว่าสอดรับกับข้อหาที่ตำรวจกำลังจะดูอยู่หรือเปล่า

แซนยังยืนยันว่าแตงโมไปปัสสาวะท้ายเรือ
นะคะอันนี้ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุด
ส่วนกระติกนั้นนะคะแล้วก็นายจ๊อป
ที่ให้ปากคำหลังตำรวจไปค้นหาแอลกอฮอล์ที่บ้าน
หลังจากที่พบว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนเรือ
เป็นคนจัดหาแล้วก็เครื่องดื่มแอลกอฮอลที่ตรวจค้น
ก็ต้องเอาไปพิสูจน์ว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีของคุณแตงโมหรือเปล่า
ซึ่งก็พบว่ามีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หลายขวดที่สอดคล้องกับที่อยู่บนเรือลำที่เกิดเหตุ
ไม่ว่าจะเป็นเหล้าวายแชมเปญส่วนจะตรงกับยี่ห้อที่พบบนเรือหรือเปล่า
อันนี้ต้องตรวจพิสูจน์ว่ามีลายนิ้วมือแฝงแล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนบนเรือบ้างค่ะ